มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเขานัดกันนะคะช่วงบ่ายค่ะ
ว่าจะมีการชุมนุมโดยจะเริ่มเดินตั้งแต่อนุสวรีประชาธิปไตย
ไปจนถึงบริเวณใกล้ใกล้กับสนามหลวงทีนี้ตำรวจนครบาลเองมีการเตรียมตัว
รับมือตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะคะด้วยการนำตู้คอนเทนเนอร์
มาวางตามจุดต่างต่างนี่คือภาพของเมื่อคืนค่ะ
ประมาณสี่ทุ่มเป็นภาพของเจ้าหน้าที่ขนย้ายตู้คอนเทนเนอร์
เอามาเรียงกันนะคะปิดกั้นพื้นที่ท้องสนามหลวง
การจัดวางตู้ในลักษณะขวางเป็นแนวยาว

เขานัดหมายชุมนุมใหญ่ที่อนุสวรีประชาธิปไตย

และเคลื่อนมือมวลชนทำกิจกรรมที่ท้องสนามหลวง
ไปตั้งขวางเป็นแนวยาวไว้ที่ด้านหลัง
สารพระแม่ธรณีบีบมวยผม

ส่วนบริเวณท้องสนามหลวงมีเจ้าหน้าที่ปิดประตูไม่ให้คนนอกเข้าออกได้
เกี่ยวกับเรื่องของการแจ้งเส้นทางการจราจร
บริเวณโดยรอบอนุสวรีประชาธิปไตย
จากบริเวณนี้จะต้องมีการชี้แจง
เนื่องจากกลุ่มชุมนุมเนี่ยเขาจะนัดชุมนุมกันช่วงบ่ายสามนะคะ
รับผลกระทบมีดังนี้ค่ะ ราชดำเนินใน ราชดำเนินกลาง ราชดำเนินนอก หลานหลวง ก็คือบริเวณแยกหลานหลวงไปจนถึงแยกผ่านฟ้า
ถนนดินสอสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
แนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะ
วันนี้ทีมข่าวเองก็เกาะติดการชุมนุมด้วยนะคะ
และพร้อมรายงานสดหากมีสถานการณ์สำคัญเกิดขึ้นค่ะ